คือเดี๋ยวเบิร์ตจะเล่าเรื่องโดยสรุปก่อน

ก็คือข้างหลังชายลุยน้ำไฟช็อตดับ

คือบ้านหลังนี้อยู่สองพี่น้องสุพรรณบุรี

เสาไฟปกติมันจะมีสลิงยึดใช่ไหม

จะขึ้นบ้าน มือจับ จับปั๊บ อ๋อ ก็จับจับ
จับปั๊บไฟช็อตตาย

คืออันนี้เบิร์ตชวนเบิร์ตชวนคุณผู้ชมคุย
คิดเห็นอะเกี่ยวไหมเกี่ยวไหม ต้องกฟผไหม
มันจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเขาไหม

บ้านบางคางตะบนบางพลับ
อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีครับ

ฝนตกเธอกับสามีก็เดินลุยน้ำมา

จังหวะที่สามีของเธอคือนายสายชนโฉมงาม
ว่ากี้อายุยี่สิบหกปีลุยน้ำถึงหน้าบ้าน

มือซ้ายไปจับสายสลิงเนี่ยสายสลิงเนี่ย ที่
ยึดเสาไฟเนี่ย คือมันอยู่ใกล้มากจนปก

จับปั๊บไฟช็อตจับปั๊บไฟช็อตครับคุณผู้ชมฮะ
สามีหันยังยังแบบแข็งใจหันมาบอกเธอเธอเธอ
ไฟช็อตไฟช็อตแล้วเขาหงายหลังล้มลงน้ำไปเลยครับ
ตัวเธอนะครับตอนนี้เนี่ยตั้งคันลูกคนที่สี่ เจ็ดเดือน
ลูกคนที่สี่อยู่ในท้องเจ็ดเดือนนะครับ
วิ่งมาช่วยวิ่งมาช่วยทั้งนั่นน่ะน้ำท่วมอย่างนั้นน่ะ
ยังพอมีสติตะโกนให้พี่ชายของสามีนะครับที่อยู่ในบ้านมาช่วยอีกแรงหนึ่ง
แล้วรีบพาสามีส่งโรงพยาบาลไม่ทันครับคุณผู้ชม
ไม่ทันสามีเสียชีวิตคือเหตุเกิดทุ่มหนึ่งสองทุ่มเสียแล้วนะ
หมอระบุสาเหตุชัดเจน ชัดเจน ว่าไฟฟ้าช็อตทำให้หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันครับ
หลังจากสามีเสียชีวิตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสองพี่น้อง
ไม่รับผิดชอบผมไม่ได้พูดเมียเขาพูดนะครับ
ปัดความรับผิดชอบ งานศพยังไม่มาเลย อ้างว่าไอ้เสานั่นน่ะนะ อ๋อ
มันไม่ไอ้สายน่ะ สาเหตุมันไม่เกี่ยวกับเสาไฟ น้ำท่วมหรือเปล่า อืม
เพราะน้ำท่วมหรือเปล่า แต่เธอมารู้ภายหลัง
เธอมารู้ภายหลังในคืนเกิดเหตุ ว่ามีเจ้าหน้าที่อำเภอการไฟฟ้าสองพี่น้องเนี่ย
มาทำอะไรสักอย่าง มาทำอะไรสักอย่างที่เสาไฟ ค่ะ
ไม่รู้ว่ามาแก้ไขหรือมาทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมมาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้ก่อนจะไปดูชีวิตของเธอที่เหลืออยู่
ถ้าสมมุติน้ำท่วมอ่ามันท่วมใช่ไหมดอม บ้านก็อยู่ของมัน ครับ
เสาไฟฟ้าก็อยู่ของมันสายสลิงก็อยู่ของมัน
แล้วถ้าไฟไม่รั่วพี่เขาจะตายไหม
ก็ไม่ตายสิ ก็ไม่ตายถ้าไฟไม่รั่ว
แล้วที่ถ้าหมอบอกแล้วว่าไฟฟ้าช็อตเนี่ยใครต้องรับผิดชอบ
ผมถามนะผมไม่ได้กล่าวหาใครผมถาม
คุณผู้ชมเห็นว่ายังไง โอ้โหน้ำแข็ง ลูกอยู่ในครรภ์สี่เดือน
แล้วลูกที่ ที่นั่งอยู่นี่นะดูนี่ดูดูหัวเกลียนในน้ำแข็งเก้าขวบเจ็ดขวบห้าขวบ
ยังไงอะโอ้เนี่ยครับพันธบรตรีวิวัฒน์เหลืองวัฒนาวิลัยสารวัตรสอบสวนสพสองพี่น้อง
นะครับจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายผมกลัวเวลาเจอคำนี้
จากนี้จะส่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็เสาไฟฟ้าอย่างละเอียด และจะเรียกตัวพนักงาน ขออภัยจะเรียกตัวพยานมาสอบสวนให้ความจริงปรากฏครับคุณผู้ชม อ๋อ
แต่ว่ากฟภอำเภอสองพี่น้องเนี่ยน่าจะต้องชี้แจงนะว่าที่ ตัวภรรยาเขาเห็นน่ะ
เห็นบอกว่ามีอะไรนะเจ้าหน้าที่มา มากลางคืนอะมาทำอะไร มากลางคืน
อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ที่ดอมพูดถูกคือต้องมาชี้แจง
คือตักกะเราโอเคล่ะบ้านบ้านเกิดน้ำท่วมนะน้ำท่วมก็มีเสาไฟ
เสาไฟอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมแต่ถ้าไฟมันไม่รั่วน่ะ
มันก็ไม่ช็อตพี่เขาตายมั้งผมว่านะ
ค่ะ นี่แหละที่ต้องการหาคำตอบแล้วก็ต้องการให้ตรวจสอบนะคะ